กลับมาในช่วงนี้มาดูความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างโจทย์กับจำเลยนะคะ
เพราะว่าศาลจังหวัดนนทบุรีนัดพร้อมทั้งฝ่ายโจทย์และจำเลย
เพื่อที่จะตรวจเอกสารหลักฐานและสอบคำให้การเพิ่ม
แล้วก็มีประเด็นมานะคะว่าปอกับโรเบิร์ตรับสารภาพทุกข้อหา
ส่วนคุณแม่ก็ได้หลักฐานใหม่มาด้วย ไปดูเรื่องนี้กันนะคะ ครับ
วันนี้ฝ่ายจำเลยมาสารครบค่ะทั้งแซนกระติกจ๊อบปอและโรเบิร์ตพร้อมทนายความ
ส่วนคุณแม่คุณแม่ของคุณแตงโมก็มาเปิดเผยบอกว่าวันนี้
มายื่นขอเป็นโจทย์ร่วมเพราะพบหลักฐานใหม่ในคดีคือกล้องหน้ารถของคุณแตงโม
หลังจากมีบางฝ่ายถูกลบไปในวันเกิดเหตุ
รวมถึงขอยกเลิกสัญญาเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายที่เคยทำไว้
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปีที่แล้ว
เนื่องจากจำเลยบางคนไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญา
แล้วก็มีการยื่นคำร้องขอถอนประกันแซนด้วย
เนื่องจากมีพฤติการข่มขู่พยาน
และขอให้เอาผิดฐานะละเมิดศาลกับแซนและกระติกค่ะ แล้วก็เราก็พบเอกสารพบอะไรหลักฐาน พบหลักพยานหลักฐานใหม่ อืมมันสื่ออะไรได้ฮะ ก็อาจจะมีประโยชน์ เดี๋ยวมีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวลองไปอ่านดูค่ะ อ่า ถึงขั้นทำให้คดีเนี่ยอ่าเข้าข้างคุณแม่เลยได้ไหม
มีรายละเอียดเพิ่มหลังจากที่ลงมาจากศาลเนี่ยนะคะ
นายพรศักดิ์วิพาทอาพานนท์ทนายความส่วนตัวของแซนเปิดเผยบอกว่า
ปอกับโรเบิร์ตกลับคำให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา

ซึ่งปเนี่ยนะคะปถูกฟ้องหกข้อหาค่ะคุณผู้ชม
ก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองถูกต้องตามกฎหมาย
ใช้เรือที่ใบอนุญาตหมดอายุ
ทิ้งของทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ
แล้วก็ไม่ติดชื่อเรือเป็นอักษรไทยและอังกฤษที่หัวเรือ

ส่วนโรเบิร์ตสี่ข้อหานะครับ
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองถูกต้องตามกฎหมาย
ใช้เรือที่ใบอนุญาตหมดอายุ
และทิ้งสิ่งของปฏิกูลลงแม่น้ำค่ะ

ก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาตามที่อายการสั่งฟ้อง
ก็คือหกกับสี่ข้อหานี้นะคะ

ขณะที่แซนกระติกจ๊อปและเอ็ม

สารจึงพิจารณาให้แยกสำนวนสั่งฟ้องเป็นคดีใหม่
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นกระบวนการพิจารณาใหม่ทั้งหมดค่ะ
ส่วนปกับโรเบิร์ตนัดศาลนัดฟังคำพิพากษาวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนัดพร้อมตรวจสอบพยานหลักฐานคดีที่อัยการยื่นฟ้องใหม่
แล้วก็มีคุณแม่ของคุณแตงโมเป็นโจทย์ร่วมค่ะ

ไม่รู้มาก่อนว่าปอกับโรเบิร์ตจะกลับคำรับสารภาพ

แต่เตรียมจะฟ้องกลับแม่ของแตงโม
เรียกค่าเสียหาย สี่สิบล้านแปดแสนบาท
กรณีที่แม่ฟ้องแซนในข้อหาฆาตกรรมค่ะ แต่อาจจะมีคดีใหม่ก็คือพี่ตุ๋ยจะดำเนินการฟ้องคุณแม่ให้ฉันแล้วนะคะเพราะว่าไหนๆคุณแม่ก็ใช้สิทธิ์
ของคุณแม่ตามกฎหมายแซนคิดว่าถึงเวลาที่แซนจะต้องใช้สิทธิ์ของแซนตามกฎหมายที่เขาไปฟ้องกับคุณอัจฉริยะแล้วนะคะ ใช่ ในเรื่องอะไรนะคะพี่ เรื่องข้อหาฆาตกรรมที่ยื่นฟ้องไว้ที่นี่ ที่คุณแม่มอบอำนาจให้คุณอัจฉริยะครับแล้ว ฆาตกรรมแล้วคุณแม่ก็มามาถอนฟ้องไป ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ซึ่งคุณแม่จะมาบอกว่าไม่ทราบไม่ได้เพราะว่ามีลายเซ็นคุณแม่อยู่ในนั้นน่ะนะคะ ค่ะ ส่วนแม่ของคุณแตงโมก็บอกว่าดีใจมาก
และพอใจที่ปอกับโรเบิร์ตรับสารภาพค่ะ ครับ